อะจากเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าที่ภูกระดึงความเสียหายเนี่ย
มากกว่าสามพันไร่ วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ใช่ค่ะ
ดับไฟสิ้นสุดลงเพราะว่าไฟมันดับหมดแล้ว
แต่ทีนี้ขั้นตอนต่อมาป้องกันการป้องกันจะทำอย่างไร
หนึ่งวิธีก็คือการสร้างแนวป้องกันไฟ
ถามว่าคนขึ้นไปเนี่ยเดินขึ้นไปยังเหนื่อยเลยคุณ
แล้วจะเอารถพวกนี้ขึ้นไปยังไง
ทหารค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ
วัดชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดเลยผู้แทนกองทัพภาคที่สอง
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาประชุมกันเลยนะคะ
วางแผนกันขนอุปกรณ์เครื่องจักรอาทิยกรถแทรคเตอร์รถปิกอัพ
น้ำมันแล้วก็อุปกรณ์อื่นยกขึ้นไปเลยค่ะ
จากลานจอดเฮลิคอปเตอร์หน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวภูกระดึง
คุณไม่ใช่คันเล็กนะเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะคันเบอร์เลยนะคะ
ขึ้นไปเลยลอยขึ้นฟ้าไปเลยค่ะ
เอาไปวางไว้ที่เขตอุทยานแห่งชาติภูกระดึงอยู่ที่ชั้นบนนู่น
เพื่อสนับสนุนการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และก็จิตอาสานะคะ
จะเอาไปทำแนวกันไฟหลังจากเกิดไฟป่าขึ้นมาค่ะ
พลตรีเกียรติศักดิ์วิเวกผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ
บอกว่าผู้บัญชาการทหารขออภัยค่ะ
ผู้บัญชาการกองทัพบก มีความห่วงใยเกี่ยวกับไฟป่าที่ภูกระดึง
ก็เลยส่งอากาศยานสนับสนุนเอามาขนส่งอุปกรณ์ป้องกันการเกิดไฟป่า
ไม่ว่าจะเป็นแทรคเตอร์รถกระบะน้ำมันอุปกรณ์อื่น
คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันค่ะในการขนส่งอุปกรณ์ต่างๆ
เนื่องจากต้องมีการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่
แบบวันต่อวันเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคุณดูสิ